สวัสดีครับมาตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
จากบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยที่ต้องเจอกับภาพของน้ำป่าไหลหลากแล้ว
ภาคใต้ในระยะนี้นี่คือสิ่งที่ชาวใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันต้องเตรียมรับมือนะครับ
ก็คือสถานการณ์คลื่นที่มีความสูง สองถึงสี่ เมตรเลยทีเดียว
ซึ่งผลพวงนั้นก็เป็นผลพวงเดียวกันนะครับ
ที่ทำให้สภาพอากาศเมืองไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้นั้น
ต้องเจอกับความแปรปวนแล้วก็จุดไหนจะเจออะไรกันบ้าง
ช่วงเวลาไหนต้องระวังเป็นพิเศษเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
หลักตอนนี้ปัจจัยที่เหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มรสุมฤดูฝนมีความรุนแรงก็คือพายุที่พัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดตอนนี้เป็นพายุที่มีระดับความรุนแรงเป็นระดับโซนร้อนนะครับ
พายุลูกนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แล้วก็ไปจอดอยู่แถวบริเวณฝั่งอีสาน
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวคงจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
นี่คือตัวพายุนะครับจะสังเกตว่ามีการดูดเอาฝนจากบริเวณพม่า
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุดังกล่าว
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้คือแนวเขาใหญ่
จะสังเกตว่าเป็นแนวที่กันความชื้นที่พัดมาจากปีกตะวันตก
ดังนั้นหลังเขาใหญ่ก็คือตั้งแต่จังหวัดบุรีลำซูรินต่อเนื่องไป
จนถึงจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ในแนวที่อยู่หลังภูเขา
ดังนั้นพื้นที่ดังกล่าวฝนอาจจะตกน้อยกว่าบริเวณอื่น

ดังนั้นจุดที่อยู่หน้าภูเขาตอนนี้คงต้องเตรียมรับมือ

นี่คือการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้
จะสังเกตว่ามีการวกขึ้นไปที่จีนก่อน
แล้วก็ผ่านบริเวณสนเจิ้น

แล้วก็ไปจอดอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ถ้าหากดูตามนี้ก็จะเป็นการคาดการณ์ช่วงระยะเวลา
พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ผ่านจุดต่างนะครับ
ช่วงวันที่ สิบหก จะไปอยู่แถวเซินเจิ้น
หลังจากนั้นสิบเจ็ดก็ไปอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
วันที่สิบแปดก็จะไปหยุดอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศลาว

นั่นก็หมายความว่าในช่วงที่พายุเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
ก็จะหอบเอากลุ่มฝนรวมไปถึงดูดเอาความชื้น
จากบริเวณประเทศไทยเข้ามาใจกลางของพายุลูกนี้
ก่อนที่จะกระจายตัวกลายเป็นฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบน
หลักที่จะได้รับผลกระทบในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนจากคืนนี้เป็นต้นไป
ก็จะพบว่าฝนส่วนใหญ่ไปเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคอีสานก็ได้เน้นบริเวณทางตอนบนนะครับ
แล้วก็แนวบริเวณเขาใหญ่ส่วนสถานการณ์คลื่นเช่นเดียวกันนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าจากอิทธิพลของพายุลูกนี้
มีการดูดให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรง
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันจะสังเกตว่ามีสีชมพูชมพู
นั่นก็หมายความว่าคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรต้องระวัง
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในค่ำคืนนี้

สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เน้นบริเวณอีสานตอนบนแล้วก็ขยิบลงมาถึงอีสานตอนล่างนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะค่อยมีกลุ่มฝน
เลื่อนที่เข้ามาเป็นระยะเพื่อที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้
ดังนั้นในระยะนี้เองความชื้นที่จะเข้ามาเป็นความชื้นจากฝั่งอันดามันนะครับ
ข้ามมาฝั่งอ่าวไทยหรือว่าฝั่งบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก

ดังนั้นฝนในระยะนี้อาจจะเยอะหน่อยทั้งประเทศเลยนะครับ
ดังนั้นใครจะไปไหนติดตามการประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ